คักกันอย่างต่อเนื่องนะสำหรับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงค่ะ
ล่าสุดนะพระเอกมาสเซอร์คุณเป้อารักษ์พร้อมกับผู้กำกับหนังโฟคิง
มาปรากฏตัวก่อนฉายหนังจริงที่สวนรถไฟจตุจักรค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้หนุ่มเป้
เนี่ยเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลยนะ คอนเฟิร์มแล้วค่ะว่าจะมีหนังโฟร์คิงภาคสอง
หลังจากที่ภาคแรกเนี่ยสร้างปรากฏการณ์โกยรายได้แบบถล่มทลาย
มีครับเขา เริ่มถ่ายตุลาคมนี้ครับ ครับมี หรออ่า

ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบช่วงเวลาต่อไปอะไรอย่างนี้ครับ

ครับก็ประกาศผ่านทางไทยรัฐทีวีเลยแล้วกันนะครับว่าว่ามีแน่นอน
เอาล่ะมีแน่นอน
คือภาคแรกเนี่ยคุณเป้ตายไปแล้วในเรื่อง

บางคนเขาก็ดูกันไปแล้วหนังดังใครก็ดูแล้วนะ
มากับหญิงพวกแม่งไม่ทำหรอก

เอาล่ะเดี๋ยวภาคสองจะเป็นยังไงต้องรอดู
ส่วนเรื่องความรักของหนุ่มเป้กับสาวมิเรียมตอนนี้
แฮปปี้มีความสุขดีนะคะ

แต่เพราะเอิญว่าด้วยความหน้าเหมือนกัน
คนก็เลยแซวว่าเป้กับมีเรียมเนี่ยเฮ้ย
เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเหมือนไหมล่ะ เออนะ เหมือน
สำหรับแพลนเกี่ยวก้อยมิเรียมไปเที่ยวต่างประเทศ

เพราะว่ายังลุยถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่ง
ที่สำคัญคือวีซ่ายังไม่ผ่านค่ะ
ทิ้งท้ายเป้อารักษ์ยังฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐ
ติดตามผลงานเพลงใหม่นะคะ
เพราะต่อให้ดังจากผลงานชิ้นใดก็ตาม
ก็ไม่เคยย่อท้อเรื่องทำเพลงค่ะ

ส่วนใหญ่ผมก็ได้ไปวนไปในแถวรอบกรุงเทพเนี่ยครับไม่ไกลครับ
ยุโรปยุโรปที่เขาไปเที่ยวกันนะคะเพื่อนไปกันเยอะ

จะไปเที่ยวกันไหมคะหรือไง เอ่อ
ก็ยังไม่มีครับยังไม่มีครับทำงานก่อนนะ

ผมติดละครอยู่เรื่องนึงด้วยครับ ไปไม่ได้ครับ

ติดตามแม่สื่อโลโซนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ

แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเพลงครับ